ป้าข้างบ้านมีเรื่องราวดีจากคุณป้าข้างบ้านค่ะ
ทำต้มไก่มาฝากแต่ว่าคนรับแบบอุ๊ย
จะไม่รับก็เกรงใจมดเต็มถ้วยเลยอะค่ะ
ใกล้คลิปคุณชนะเลยตอนนี้มีคนเข้าชมหนึ่งร้อยสี่ครั้งละ

เดี๋ยวเติมศูนย์เข้าไปมันก็ใกล้เคียงกันเนี่ย

แต่กลับมาที่คลิปนี้อย่าเพิ่งรีบดราม่านะ

นี่คือคลิปต้มไก่หน้าตาน่ารับประทานมากเลย
คุณป้าข้างบ้านเนี่ยเอามาแบ่งเพื่อนบ้าน
แต่คุณขา มันมีมดแดงลอยอยู่เต็มชาม
เออป้าข้างบ้านเอามาให้แล้วเธอก็รับถ้วยแล้วเธอก็ตกใจ
อุ๊ยในแกงมันมีมดอยู่ด้วยมดแดงเต็มเลย
คิดในใจว่าเอายังไงจะกินยังไงแต่ว่ากลัวคุณป้าเสียน้ำใจ

รับมาก่อนกลัวเสียมารยาท

พอเอาช้อนมาตักดูว้ายมดแด
แล้วมันเยอะด้วยคุณเขียออกหมดก็ครึ่งวันแล้วมั้งไม่ได้กินแล้วมั้ง
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลชาวเน็ต
โอ๊ยไม่รู้อะไรซะแล้วมดแดงที่ใส่ไปเนี่ยแซ่บหลายเด้อ ของดีเลย
ไก่ลงไปเพื่ออะไร ถูกต้องเพื่อให้มันเปรี้ยวเหมือนแทนรสชาติมะนาว เพื่อให้มันเปรี้ยว
เพราะว่านี่คือเมนูอาหารพื้นบ้านของทางภาคอีสาน
เขาจะนำมดแดงมาใส่ในเมนูต้มต่างอย่างนี้
เจ้าของโพสต์ก็เลยอ๋อ ถึงบางอ้อ

เขาก็เข้าไปตอบกลับคอมเมนต์ด้วยว่า
ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ให้กับเขา

ก็เอาจริงในโลกโซเชียลมีแง่มุมน่ารักเห็นไหม
บางทีเราก็ไม่รู้เนอะจากบางอย่างที่เราไม่เคยเห็น
ไม่เคยเจอไม่เคยกินไม่เคยทาน
แต่ว่าพอโพสต์ไปในโซเชียลแล้ว

จริงแล้วมันไม่ได้มดขึ้นนะคะมดไม่ได้ตกลงไปนะคะ
แต่ว่าคือเขามักจะนำมดแดงมาใส่ลงไปในแกง
เพื่อเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวเหมือนใบมะขาม
ผมเข้าใจบางคนคุ้นชินเฉพาะไข่มดแดง
ใช่ ถูกต้อง ไม่ได้กินตัวมัน แต่เอาจริงๆมันก็ทานได้อยู่
ไปมันก็เพิ่มรสชาติอันนี้แล้วแต่ความชอบนะ

มันต้องแซ่บสิมาแซ่บคือยังไง
แซ่บแสบเพราะมันดีดตาปั๊บเข้ามาอันนั้นแสบ

ใครได้อย่างนี้ถือว่าเป็นคนพิเศษนะ
เมนูไม่ได้หากินง่ายนะจ๊ะครับ